เรื่องของเกมกีฬาพื้นบ้านแห่งศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้ชายเมืองล้านนา
จากความสงบเรามาถึงความตื่นเต้นอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม

ครับเมืองล้านนาหนุ่มเหนือเจ้า หนุ่มล้านนาเนี่ยนะ
เป็นการเดิมพันธุ์สำหรับศักดิ์ศรีหนึ่งเดียวในประเทศไทย
เขาบอกว่าเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากการชนกว่าง

โคไอหยั่งปลาล่ำปลาเหลือ
นี่ นี่มาแล้วอยากจะให้ช่วย

อ่าต้นการชนกว่างแนะนำก่อน
เป็นการนำกว่างตัวผู้ที่มีเขาโง้งยาวรูปร่างสวยงาม
ตัวเป็นมันสีน้ำตาลแดงถึงเข้มขนาด หนึ่งถึงสอง นิ้ว

มาประกวดความงามและชนแข่งกัน
เขาบอกว่าเป็นการละเล่นพื้นบ้านของชาวนาเอ้ยของชาวล้านนา
เขาบอกว่าตัวผู้นอกจากจะแข็งแกร่งแล้วเขาต้องสง่า
ก็เลยเป็นตัวแทนเหมือนเป็นตัวแทนของผู้ชาย ผู้ชายนะ
รูปลักษณ์สง่างามเขากว่างที่ใหญ่แข็งแรงนะ
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ
ที่พาไปดูอยู่ที่จังหวัดพยาว
เป็นหนึ่งในจังหวัดที่เขานิยมกันมากเลยนะคะ

เมื่อถึงช่วงกลางพรรษาหรือว่าระหว่างเดือนกันยายนถึงตุลาคม

กลุ่มผู้ชายแล้วก็ทุกวัยตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่ถึงคนชรา

ทำให้มีการตั้งชมรมอนุรักษ์กว่างไทยขึ้น
เพื่อเป็นการส่งเสริมและก็สนับสนุนตลอด
จนเป็นการอนุรักษ์กว่างให้คงอยู่ต่อไปนะคะ
เขาเป็นชาวตำบลแม่ตำอำเภอเมืองพยาว
มีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์เวลาว่าง

พอถึงช่วงฤดูชนกว่าง
ก็เลยนำออกไปขายตั้งแต่ตัวละหนึ่งร้อยถึงห้าร้อยบาท
ยอมรับว่าตอนเด็กที่ข้างโรงเรียนมีขาย

แล้วก็เอามาไต่ตามแขนแล้วก็มาดูโอ้โหเขาสวยจังเลยเท่จังเลยตัวใหญ่ยิ่งถ้าบึกบึกนะเขาเรียกบึก เอาเรียกบึก อันนี้เห็นเขาแบบหน้าตาน่ารักดีเป็นแมลงเดินไปเดินมาเลี้ยงน่ารักดี
ผมว่าเขาเป็นสัตว์ที่เท่นะครับ
นอกจากพยาวแล้วมีที่เชียงใหม่ด้วยเจียงใหม่เจ้า

บริเวณตลาดดอกไม้บนถนนเจียงใหม่ดอยสะเก็ดเนอะ

ในช่วงนี้ก็มีความคึกคักเป็นอย่างมากนะครับ
พ่อค้าแม่ค้านำกวางไปตั้งแผงขาย
โดยแต่ละเจ้าจะนำท่อนอ้อยที่มีกวางเกาะกินอยู่

เขาชอบกินอ้อยนะฮะแล้วก็วางอวดโฉมกันแบบนี้
คือผู้ที่ชื่นชอบได้ชื่นชม
แล้วก็เลือกซื้อกันอย่างเพลิดเพลินเลยนะครับ
ก็มีราคาขายตั้งแต่ตัวละ หนึ่งร้อย บาทไปจนถึง สองพัน บาท
อยากเห็นมากเลยตัวละ สองพัน บาทนี่เป็นตัวยังไงนะ
ต้องเป็นตัวที่เขาใหญ่ขนาดนั้นนะฮะ
ขึ้นอยู่กับลักษณะสีรูปร่างขนาดตัว

โดยนายสวิงคำโพนี่ภาษาในเมืองทั้งข่าวนะ
นายสวิงคำโพพ่อค้าขายกวางเปิดเผยบอกว่า
ปัจจุบันกวางเริ่มหายาก
เนื่องจากมีการทำลายถิ่นที่อยู่ของกวางภายในป่า
วางที่นำมาขายส่วนใหญ่จะมาจากต่างจังหวัดละ
ไม่ได้มาในท้องถิ่นเจียงใหม่ของเฮานะฮะ
และบางส่วนก็นำมาจากภาคอีสาน

ภาคอีสานของคุณสุภาษานะ

เราเอาคนเหนือคนอีสานคุยกันดีกว่า
คุณฮู้ก็กิจกรรมชนกวางนี่

เช่นไม้พันกวางหรือว่าไม้ปั่นกวางนะ
ซึ่งเป็นไม้เล็กนะเพื่อสะกิดให้กวางเนี่ยไปชนกัน
แล้วก็รู้สึกตื่นตัวขณะที่ชนกับคู่ต่อสู้

ใช่เคาะเคาะฮือสู้ไง เออ อ่า

สำหรับกวางเป็นชื่อเรียกของด้วงปีกแข็งชนิดหนึ่ง
มีหกขาตัวผู้จะมีเขายื่นไปข้างหน้า
แล้วก็โค้งเข้าตอนปลายแยกเป็นสองแฉก
ซึ่งมีตั้งแต่สองเขาสามเขาแล้วก็ห้าเขา

เกิดจากไข่ของแม่กวางที่ฟักตัวในดิน
มีชื่อเรียกตามรูปร่างตามขนาด
แล้วก็เรียกตามแหล่งที่เกิดเจ้า
เอามาดูแถบที่เขาอยู่กันหน่อย
ภาคเหนือนะนะ ใช่ค่ะอยู่ที่ภาคเหนือนะครับ
เป็นที่นิยมเล่นกันมานานจนกลายเป็นประเพณีไปแล้วนะคะ
สำหรับการชนกว่างและก็นอกจากเป็นประเพณีแล้ว
ก็เป็นเรื่องของกีฬาพื้นบ้านที่มีเสน่ห์ในตัวด้วย
บอกไปแล้วนะคะจะเล่นช่วงนี้แหละ
สิงหาคมไปจนถึงตุลาคมเพราะว่าเป็นช่วงที่กว่างเขาออกมาจากดิน
สมัยก่อนอาจจะไม่มีการเลี้ยงแต่ว่าอาจจะใช้ตัวที่อยู่ในธรรมชาตินี่แหละ
จับเอาพอเขาออกมาจับเลย
ใช่ค่ะช่วงนี้เขาออกมาจากดินในถิ่นที่เขาเคยอยู่นะคะ
จากนี้ก็เป็นช่วงที่ชาวบ้านสมัยก่อนนั้นว่างจากการทำนาด้วย
เพราะว่าข้าวที่ปลูกไว้กำลังตั้งท้องและก็แต่พอออกพรรษานะคะ
ก็จะเลิกชนกว่างเพราะว่าต้องปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติ
ไม่ได้เอามาทำร้ายนะไม่ได้เด็ดปีกแล้วเอามาคั่วกิน
ไม่เนาะปล่อยไปเนอะโอ้กวาง